ศักราชเช้าวันนี้ก็ต้องโพสต์นี้เลยค่ะ
ของคุณสงกรานห้าทุ่มกว่าเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้หลับได้นอนนะคะเพราะว่าคุณสงการโพสต์นะคะ
ก็บรรยายข้อความโอ้โหขอโทษ

จะว่าเป็นวัดที่แฟนใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ษนะคะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่อธิบายด้วยนะคะ ที่บอกว่าผมเคยพยายามน่ะไม่อยากพลาดอีกนั้น ผมไม่ได้พูดถึงว่า ไม่ได้ว่าไปคบใครแล้วพลาดนะคะก็คือไม่อยากจะ ใช่อย่าไปเข้าใจผิด อยากให้เข้าใจผิด
อยากจะทำอะไรครั้งนี้ก็อยากให้มันมั่นใจแล้วก็ให้มันดีขึ้น

มาว่าผมได้เลยไม่เสียค่าปรับ

ตอนนั้นที่คุณแมทพรณีไปตอบแฟนคลับ

ถ้าไม่มีก็นะใช่นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะวันนี้เดี๋ยวแมทจะตอบเองค่ะ

จริงเป็นจังหวะใกล้กันนิดนึง
แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมของน้องปีใหม่
คุณแม่แอฟนะคะก็เลยทบทวนเรื่องราวว่า

ก็จะไปทุ่มเทเกี่ยวกับการดูแลลูก

เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยไปตาม

ไม่คือแบบว่าไม่อยากให้ลูกแบบว่าแปลกที่แปลกถิ่นนะ
ให้รักบ้านบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่จะดูอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมว่าแล้วก็ไปว่าถึงเรื่องข่าวคราวนะคะแฟนเก่าของคุณแมท
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นดราม่าเกิดขึ้น

กับคุณแพทย์นะคะซึ่งก็เป็นเนี่ยค่ะภาพขึ้นที่เห็นในภาพค่ะ
ก็เขาบอกว่าจังหวะที่เขาเลิกในไทม์ไลน์คุณผู้ชม
มันเลิกประมาณกันยายนนะคะ
เวลามันไล่เลี่ยกันเหลือเกินนะคะที่แมทจะรู้จักกับคุณสงการ
เขาว่ากันแบบนั้นนะคุณผู้ชมตอนเมื่อวานที่เราย้อนไทม์ไลน์ให้ดู

เมื่อวานนี้นะคะก็ทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้โทรไปสอบถามนะคะ
คุณแพทย์ก็พูดสั้นบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่สะดวกที่จะตอบคำถามตอนนี้นะครับ
แล้วก็วางสายไปค่ะทิ้งเรื่องนี้ไว้ให้เป็นปริศนา
เราฟังคำตอบชัดในงานอีเวนต์วันนี้กันอีกทีค่ะ
แต่ว่าที่โดนหางเลขไปก็คือคุณเจมา

แต่ว่าจริงเจมมากับแมทเนี่ยเขาสนิทกันคุณผู้ชมแล้วก็
ที่ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายละครที่หนองแขมใกล้กัน
ก็เลยโพสต์ไปซึ่งเจมมาก็บอกว่า
ใครรักใครรักเกอร์กันเนี่ยผมไม่ค่อยรู้
ถ้าจะเป็นยังไงให้ไปถามเจ้าตัวกันดีกว่า
ไปฟังเลยดีกว่าค่ะว่าที่มาของรูปที่เป็นข่าวเนี่ย
เป็นเพราะว่าอะไรนะคะจัดไปเลยค่ะ
เรื่องของพี่แมทผมก็คือรูปนั้นผมถ่ายกับเขานาน
แล้ววันนั้นไปเจอถ่ายละครใกล้กัน
ส่วนเรื่องที่ออกมาผมไม่มีผมว่าผมไม่รู้เรื่องพอ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของทางเขาซะมากกว่าครับ
ไม่ค่อยได้เจอพี่แมทหรือว่ารู้จักกับทุกคน
ก็เลยผมขอไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้ดีกว่าครับผม
เราก็คงเป็นห่วงทุกคนแหละครับ
แต่ว่าเราแค่อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ดีเทลพอ
ที่จะออกความคิดเห็นว่าอะไรถูกหรือว่าใครทำอะไร
คือเขาก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันเนาะพี่แจ๊ค
ไม่ใช่ว่าคุณแมทเนี่ยพอมีข่าวแบบนี้แล้วกลายเป็นบุคคลอันตราย
เพื่อนจะไม่กล้าถ่ายรูปด้วยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
อย่าโยงกันมั่วซั่วเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ